คุณผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้บรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยจะเดินสายลงพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือนะครับ
เพื่อไปรับสมัครสมาชิกพักท่ามกลางสายตาที่จับจ้องไปยังความเคลื่อนไหวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แกนนำพรรค
ท้ายที่สุดแล้วชื่อของคุณหญิงสุดารัฐจะถูกเลือกเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่หรือไม่

การประชุมพรรคเพื่อไทยวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาด
เราจะได้เห็นพักการเมืองนี้มีผู้นำพักเป็นผู้หญิงที่ชื่อสุดารัตน์เกยุราพันธ์
นำธงสู้ศึกเลือกตั้งด้วยเหตุผลเพราะในยามนี้เธอคือผู้ที่เหมาะสมมากที่สุด
ซึ่งมีทั้งความเด็ดขาดและอ่อนโยนในตัว
แม้ขณะนี้เจ้าตัวยังแบ่งรับแบ่งสู้ถึงข่าวว่าได้รับสัญญาณไฟเขียวจากนายใหญ่
แต่ก็ยืนยันถึงความพร้อมที่จะเป็นฟันเฟืองหนึ่งให้กับพัก
ไม่ว่าจะวางเธอไว้ณจุดใด
ตัวพี่เองเนี่ยนะพี่ไม่ได้ คิดว่าพี่ต้องไปเป็นอะไร

เพียงแต่ว่าที่อยู่ในองค์กรนี้อยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วเพราะเอิญมันเป็นองค์กรที่ มีหน้าที่
ในการที่จะต้องไปทำงานให้กับส่วนรวม
นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าพี่สามารถ
พี่ทำอะไรได้ในฐานะที่เป็นตัวจักรตัวหนึ่ง
ในในหลาย ๆ ตัว พี่ก็อาจจะใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์
ในส่วนที่พี่ถนัดอาจจะเป็นเฟืองตัวเล็กตัวหนึ่ง
แล้วก็ร่วมทำงานกับ ผู้มีความสามารถในพรรคอีกหลายๆคน
พี่มั่นใจว่าไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่
ที่จะขึ้นมานำพรรคเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินตามแนวทาง นโยบาย
และสิ่งที่เราคิดว่ามันจะสามารถทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยดีขึ้นได้
เส้นทางภายในพักเพื่อไทยของฉายาสวยประหารรายนี้
เป็นที่ทราบกันดีว่าไม่ได้ผ่านการยอมรับจากคนในพักได้ง่าย
เพราะต้องวัดใจและทำให้นายใหญ่ตัวจริงเชื่อว่า
เธอจะสามารถนำพาพรรคฟันฝ่าสมรภูมิและกับดักนานับประการที่มีอยู่ไปได้
หากย้อนกลับไปตรวจสอบเส้นทางทางการเมืองของหญิงหน่อย
เมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว เริ่มด้วยการเป็นสสของพรรคพลังธรรม
ก่อตั้งโดยพลตรีจำลองศรีเมือง
กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และอีกหนึ่งในฐานะเจ้าแม่เต็งหนึ่งในสนามกรุงเทพมหานคร
หลังถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในคดียุบพรรคไทยรักไทย
หญิงหน่อยก็หายหน้าไปจากสนามการเมืองพักใหญ่
ช่วงเวลานี้เธอหันหัวเดินสายในทางธรรมนุ่งขาวห่มขาว
เข้าเรียนวิชาพระพุทธศาสนา
พร้อมเดินสายทำกิจกรรมบูรณศาสนสถานที่สำคัญหลายแห่ง
แม้จะปลีกวิเวกเดินสายบุญอย่างเต็มตัว
แต่หญิงหน่อยก็ไม่เคยห่างดงการเมือง

มักจะปรากฏชื่อหญิงหน่อยเข้าไปคลุกวงในอยู่ด้วย
ไม่เว้นแม้กระทั่งล่ำลือกันไปว่า
คราวที่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักชินวัตรถูกยึดอำนาจ
เธอก็สามารถใช้คอนเนคชั่นต่อสายกับทหารสายวงเทวัน
เข้าประชิดคั่วอำนาจใหม่

ตระหนักถึงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง
ขณะเดียวกันเมื่อพักเพื่อไทยเลือกใช้ยุทธศาสตร์

จึงเป็นจังหวะเหมาะที่ชื่อของเธอจะถูกเลือกขึ้นมาเป็นผู้นำพัก
ฉายภาพนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน